ข่าวต่อไปนี้คลิปต่อไปนี้นะครับมีคนเขาตั้งกระทู้นี้บอกว่า
ไปตีเด็กทำไม มาทำไมไม่ตีตัวเองเดี๋ยวไปดูคลิปก่อน
แล้วมาวิพากษ์วิจารณ์มาแสดงความคิดเห็นกันครับ
นี่แหละฮะเคราะห์ดีนะครับที่รถเบรกทันนะฮะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนมีลูกเล็กวัยกำลังสนเลย
เด็กน้อยนะวิ่งออกมาจากบ้านนะครับแล้วก็แม่วิ่งตามมาติดแบบนี้ฮะ
แล้วก็หยุดกลางถนนกลับมามองแม่เพราะว่าแม่คงส่งเสียงเรียกอะ
จังหวะที่รถเนี่ยแล่นมาพอดีครับรถเบรกทันครับ
ห่างตัวเด็กไม่กี่เมตรเด็กตกใจวิ่งกลับมาหาแม่ครับ
แม่ฟาดซะนะฮะคือจุดจุดนี้เนี่ยมีคนเอามาทำเป็นหัวข้อ
คนโพสต์ตั้งคำถามว่า ไปตีเด็กทำไมทำไมไม่ตีตัวเอง
หมายถึงทำไมแม่ไม่ลงโทษตัวเองที่ดูแลลูกไม่ดีปล่อยให้
วิ่งออกมาบนถนนปุ้ยมองเหตุการณ์นี้ว่ายังไงน้อง
ในฐานะที่มีลูก ลูกเนี่ยวัยใกล้เคียงกับปุ้ยเลยพี่เบิร์ต
รู้สึกว่าเด็กคือเขาไม่รู้หรอกเอาจริงนะคะ
เขาออกมาด้วยความสนถ้าเป็นปุ้ยนะจะวิ่งเข้าไป
แล้วก็ชากลูกมาก่อนเลยนะคะ คือ ขวัญเสีย ขวัญเสียนะ

เหมือนที่ตั้งกระทู้แหละคุณจะตีคุณแม่หรือเปล่า
เพราะคุณแม่ปล่อยลูกมาทำไมล่ะ ใช่ไหม อันนี้ไง โอ้
ฟาด ไปยั้งเลยเมื่อกี้แม่ก็ตกใจแหละ นะฮะสงสารเออ
ก็มีชาวเน็ตนะครับเป็นคุณแม่คนหนึ่งนะครับ
ให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะฮะ
คือเขาบอกว่าตีเด็กเพื่อให้เด็กรู้ว่า
อย่าไปวิ่งบนถนนนี้อีกถ้าทำอีกก็จะโดนตี
แล้วก็ค่อยมาอธิบายให้เด็กฟังภายหลังว่า
แบบนี้มันอันตรายนะลูกแม่เด็ก เองก็ควรจะ อืม
โดยวิจารณ์ที่ไม่ดูแลเด็กนะฮะ
ก็ต้องเข้าใจด้วยบางครั้งงานของแม่เนี่ยนะฮะ
คนเป็นแม่เนี่ยนะฮะยุ่งมากนะ
ไม่มีเวลามานั่งเฝ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
แต่ก็ต้องพยายามซึ่งอันนี้ต้องให้เด็กเรียนรู้นะครับ